เขาเรียกว่าต่อย
ปอย ต้อมกลับก่อนนะ

เป็นโสดก็เหงา รักเขาก็เจ็บ
ได้จ้า ฉันไม่ชอบอย่างนั้น ฉันไม่ชอบอย่างนั้น
แต่ฉันน่ะชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้
แล้วฉันจะเอาอย่างนี้แล้วก็จะเอาอย่างนั้น
มันกินที่ปากแต่ทำไมมันเมาที่ขาวะ
น้องสายฝนจ้า

พี่ถึกจ๋าชายหญิงอยู่ในห้องด้วยกันสองต่อสองแบบเนี้ย
พี่ถึกว่าเขาทำอะไรกันล่ะจ๊ะ

เอางี้ละกัน เดี๋ยวสายฝนคน เนี้ย อืม โอ้
จะทำให้รู้ว่าความสุขที่เมียมอบให้ผัวเนี่ย

พี่ถึกจ๋าเป็นของสายฝนนะจ๊ะพี่

ฝนจะทำให้พี่มีความสุขที่สุดเลยจ้ะ

อย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้องขออย่า

ดูได้ผล
โอ้ย โอ้ยตึกน้อย

มึงว่าไงนะ ปอยเนี่ยนะเห็นด้วยกับไอ้หัวหน้าดอนอะ
ใช่จ้ะผมเห็นเต็มสองตาเลยนะได้ยินเต็มสองหูด้วย
แล้วสายตาที่พี่ปอยมองไอ้หัวหน้าดอนนะมันหวานหยดย้อยหวานจนน้ำตาเรียกพี่
หวานตรงไม่ต้องใช้แตนเบียนกำจัดเพลี้ยในสวนมะพร้าวเลยยังได้พี่

ผมเพลียมันสำลักน้ำตาลตายก่อนไงพี่

ไอ้หัวหน้าดอน มึงจะยุ่งกับใครกูไม่ว่า แต่นี่มึงมายุ่งกับปอยสุดที่รัก กูยอมไม่ได้
หัวหน้าดอน มึงต้องหยุด ไอ้ต้น เออลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ คุณปอย ปอยปอยถีบ

ต้อมหึงปอยนะ เอาอะไรมาหึง

ถ้าทำอีกนะ ฉันเลิกคบแกจริงๆด้วย

โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยค่อยครับ
ไอ้ต้อมนะไอ้ต้อม โทษทีนะหัวหน้าไม่รู้ว่ามันเป็นหัวร้อนอะไรมา
ไม่เป็นไรหรอกครับถือว่าฟาดเคราะห์ไป
ไม่เป็นไรได้ยังไงอะฉันละห่วง

ผม ขอโทษหัวหน้า โอ้
ขอบคุณที่ ทำแผลให้นะครับคุณปอย

แต่ เท้านี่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

อยากกินเหรอจะต้องจัดให้

บัวลอยมันคงจะลอยไปแล้วล่ะโยม

ปอย
บัวลอยพ่อตุ๊กมาแล้ว เย้ ดูดิ

อร่อยมากเลย ขอบใจนะต้อม

โอ้โห โอปป้าหรืออบอ้าววะ
ไงปอย ไม่เคยเห็นต้อมในลุคหล่อๆแบบนี้ละสิ
ดอนบ้านดอย ปอยบ้านทุ่ง
ทุกวันเสาร์เวลาหกโมงเย็น